ท่านผู้ชมครับวันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคมฤกษ์ดีฮะ
พระเอกหนุ่มเวียสุกลวัฒน์แล้วก็แฟนสาวคุณวิกกี้เข้าพิธีวิวากันแล้ว

มีพิธีตั้งแต่เช้านะฮะยกขบวนขันหมากกัน สวมแหวนกันฉลองมงคลสมรสกัน
เรียกว่าบรรยากาศเนี่ยชื่นมื้นนะแล้วก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น
มีผู้คนในวงการบันเทิงมากมายที่มาร่วมแสดงความยินดีกัน
มีโมเมนต์แบบหวีดกิ๊กกิ้วกันมากด้วยนะ
ใช่ไหมนี่อันนี้แห่ขันหมากมาก่อนเจ้าเบาอ่าตอนเช้ามาแต่เช้าตรู่เลยเห็นไหมอ่า
หลังจากผ่านประตูเงินประตูทองอะไรเรียบร้อย ค่ะ
ก็เข้าสู่ขั้นตอนพิธีฉลองมงคลสมรส
นี่เห็นไหมขบวนขันหมาก
แล้วก็มีสวมแหวน บรรยากาศในพิธี
ดูภาพตอนสวมแหวนหน่อยซิตอนบนพิธีมงคลสมรสนี่นะฮะ
หลังจากนั้นก็จะมีฉลองมงคลสมรสตอนบ่ายต่อ

โมเมนต์สำคัญเพื่อนฝูงก็ดีใจกันใหญ่
เดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วยช่วงที่เขามีการเต้นรำโอบกอดกัน
เวียปาดน้ำตาด้วยก็ลาไปด้วยความอบอุ่นความสุขความรักของคู่นี้เลยก็แล้วกันนะคะ
วันนี้หมดเวลาของไทยรัฐนิวส์โชว์แล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ